คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่หนองบัวลำพูอันนี้เป็นเรื่องเศร้าค่ะ
มีเด็กหกคนยังอายุน้อยเก้าขวบถึงสิบสี่ขวบอะค่ะ
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปขอเงินคุณย่า
แล้วก็จะไปเตะฟุตบอลคุณย่าก็ให้สตังค์ไป

มันเกิดเหตุซะก่อนเหมือนน้องย้อนสอนไปนิดนึงนะคะ
โอ้โห ชนเต็มพี่บุ๊ค
น้องก็กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วต้องบอกว่าเจ็บหนักทุกคน ครับ
เด็กเจ็บหนักทุกคนแล้วมีคนนึงเสียชีวิต

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือนะคะ
ทั้งหกคนเนี่ยคือเจ็บหนักกันหมดเลยนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีบุญเรือง
แต่น้องจักรพงศ์อายุสิบขวบถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
และสุดท้ายคือน้องเสียชีวิต
คนขับกระบะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
คนขับกระบะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือเมื่อวานใช่ไหมคะ
คือเด็กเนี่ยเหมือนกับเขาชวนกันขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างจะไปเตะฟุตบอล
แวะขอเงินย่าบ้านอยู่แถวนั้น
ย่าก็ให้เงินไปสองร้อยไปซื้อขนมกินกันยังไม่ทันได้เตะฟุตบอล
มาเกิดอุบัติเหตุตามภาพนี้ซะก่อน
วันนี้บ้านของน้องจักรพงศ์หรือน้องโลตัสที่เสียชีวิตนะคะ
ก็จัดงานศพที่บ้านบรรยากาศเศร้ามาก
คุณย่าและคุณยายเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบคุยไปน้ำตาไหลไปเลยค่ะ
บอกว่าช่วงบ่ายตอนที่เกิดเหตุได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันบอกว่า
เนี่ยมีเด็กบ้านนากอกนากอกคำถูกรถกระบะชนอาการหนักนะครับ

ช่วยกันผายปอดจนฟื้นแต่หนักเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า

คุณยายกับคุณย่าบอกว่าไม่คิดว่าเป็นหลานตัวเอง
ก็ฟังเขานะฟังแบบใจคอไม่ดีแต่ไม่คิดว่าเป็นหลานของตัวเอง
แต่สุดท้ายคือหลานของตัวเองที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ ชาวบ้านแม่เขาบอกว่ารถตำเด็กน้อยว่าน้ำพอก หกคน เดี๋ยวนี้ตายคนนึง ก็คิดว่าเป็นหลาน คิดว่าเป็นเด็กน้อยคนอื่นสินะ ผมว่ากำลังใจว่าเป็นหลาน
ทางด้านคุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านนากอกก็มาวางพวงหลีดเคารพศพนะคะ
คุณครูบอกว่าน้องโลตัสมีประกันอุบัติเหตุจะได้รับเงินชดเชยจำนวน แปดหมื่น บาท
มีรายงานข่าวว่าเด็กที่เหลือที่บาดเจ็บอีกห้าคนนะคะ
ก็มีหนึ่งในนั้นอาการหนักมากพี่บุ๊คก็เลือดออกในสมอง

ส่วนอีกสี่คนก็กระดูกหักแขนหักก็ปลอดภัยแล้ว
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจอีกคนนึงที่อาการยังหนักอยู่
ชาวบ้านบอกว่าจุดที่น้องประสบอุบัติเหตุนะคะ

ก็จะมีร้านค้ามีตลาดนัดที่ทางอบตนากอก
เขาก็ไปตั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้มันเลยเห็นภาพจังหวะที่เกิดเหตุ
ต้องขอแสงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องที่บาดเจ็บ นะคะ
ต้องดูแลบุตรหลานด้วยนะฮะ